คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
นักท่องเที่ยวเขาแปลกใจคือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไปเที่ยวที่พยาว
แล้วก็ไปถ่ายเสาหลักเมืองยุคอวกาศหรือว่าเสาหลักเมืองดอกคำใต้เนี่ย
แล้วคุณผู้ชมที่บอกว่าประหลาดใจเพราะอะไรรู้ไหมถ่ายมาภาพมันสั่นตลอดเวลา
ชาวบ้านเขาก็เลยคิดว่ามันเป็นการแสดงปฏิหารหรือเปล่า
คือบอกภาพที่ถ่ายมาสั่นไม่ใช่มือสั่นนะ
เหตุการณ์นี้สร้างความประทับใจค่ะสร้างความแปลกใจค่ะ
บริเวณเสาหลักเมืองดอกคำใต้อนุสรสถานกั้งหงดอนชัย
ที่บ้านศรีชุมตำบลสว่างอารมณ์ที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาว
คือตรงนี้เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งพระพุทธรูปพระเจ้าทันใจ
อนุสวรีพญาเจืองฟ้าธรรมิกราชกษัตริย์ผู้สร้างเมืองพยาว
แล้วก็สารเจ้าพ่อลานคำเจ้าป้อปัญญา
ชาวบ้านเขาเชื่อค่ะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์จะแสดงปฏิหารบ่อยครั้ง
ล่าสุดเมื่อ วานค่ะนักท่องเที่ยวเขาใช้มือถือเนี่ย ครับ
ถ่ายภาพบริเวณนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูปรากฏว่าภาพเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ภาพสั่นตลอดเลย เอ๊ะมือก็นิ่งนะแต่ทำไมภาพสั่น ใช่
ไม่ใช้มือด้วยขาตั้งกล้องเลยค่ะ ใช่ เออใช่ไหม
แล้วพยายามถ่ายภาพอีกรอบนึงอ้าวรอบสองนี่ใช้ขาตั้งกล้อง
ภาพก็สั่นเหมือนกัน ทุกคนก็เลยงงงวยว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เอ๊ะทีนี้บางคนก็บอกว่าต้องไปตรวจสอบโทรศัพท์หรือเปล่า
เขาบอกว่าโทรศัพท์ถ่ายภาพอื่นก็ไม่เป็นแต่ทำไมถ่ายตรงนี้เป็น
ทีนี้พอจุดทูปไหว้ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชมขอเลยนะ
อันนี้เราเอาภาพมาจากมือถือนะคะมันก็เลยสั่นแบบนี้
แต่กล้องนักข่าวของเราไม่เป็นไรนะคือเขาบอกว่าจุดทูปไหว้
ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตถ่ายภาพเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
ออกมาเป็นยังไงรู้ไหมภาพเนี่ยออกมาปกติค่ะ
นักท่องเที่ยวเขาก็ประหลาดใจเลย ภาพนิ่งภาพชัดเจนนะฮะ
ใช่ค่ะด้านชาวบ้านในพื้นที่ว่ายังไงครับ
ชาวบ้านเขาบอก เขาบอกแบบนี้เขาบอกบริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งของวัดเก่าแก่เป็นป่ารกร้าง คุณยายบัวผัด
แล้วชาวบ้านก็ร่วมกันฟื้นฟูสร้างเป็นเสาหลักเมืองขึ้นมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าหก อะค่ะ
เพื่อให้เป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็เป็นที่เคารพสักการะบูชา
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคือเสาหลักเมืองตรงนี้ก็แสดงปฏิหารบ่อย
แล้วก็โดนบันดาลให้คนที่มาไหว้ขอพรสมปรารถนาด้วย
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาประหลาดใจรวมถึงนักท่องเที่ยวประหลาดใจนะคะ